สำหรับพี่ตุ๊กชนกวนันบอกเลยว่าโอ้โหงานก็เยอะเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะ
แต่สำหรับพี่ตุ๊กเนี่ยสามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้อย่างลงตัว
ซึ่งพอมีเวลาว่างคุณแม่สุดสตรองเนี่ยเขาก็จะมักจะพาลูกอย่างน้องแพลวแล้วก็น้องภูมิ
ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมหลากหลาย
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวพาลูกไปรับลมทะเลเล่นเซิร์ฟกันที่ภูเก็ต
และที่ปังสุดนี่คุณผู้ชมค่ะดูหุ่นเธอสักก่อนนะคะ
มาในชุดสวยชุดว่ายน้ำงานนี้เนี่ยต้องขอไปถามซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เคล็ดลับหุ่นเป๊ะเนี่ยเขาทำกันยังไงทำไมคุณแม่ตุ๊กยังคงสวยสตรองแบบนี้คะ
ว่ารูปที่แบบโอเคไม่โอเคก็หามุมโอ๊ยบางรูปกว่าจะลงได้ถ่ายเป็นสิบสิบเลย
แบบมันก็ไม่ได้ได้ทุกมุมไม่รู้ว่าจะมีคนแซวเยอะขนาดนี้
ตอนแรกทริปนี้ไปยังคิดในใจเลยว่าอุ๊ยไปกระทันหันมากอะไรอย่างนี้
แบบไม่ได้เตรียมยังบ่นกับจันเทรนเนอร์เลย
บอกเฮ้ยแบบซิกผงซิกแพคแบบไม่แข็งเลย

แล้วก็คือเราท่องเที่ยวเอง
แต่ถ้างานบางงานมันก็อาจจะแบบเออก็ต้องไม่ลืมว่าเป็นแม่ด้วยอะไรอย่างนี้
ก็คือพี่ตุ๊กเนี่ยอยากจะบอกว่ามันตามความเหมาะสม
อยู่ทะเลก็ใส่ชุดว่ายน้ำมันก็ไม่แปลก
ที่สำคัญอย่าลืมนะว่าพี่ตุ๊กเนี่ยชีเคยเป็นนางแบบมาก่อน
เพราะฉะนั้นหุ่นเป๊ะแบบนี้เนี่ยเรื่องชิลเลยนะคะ
ที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าพี่ตุ๊กเนี่ยยังคงสวยขนาดว่าเวลาน้อยแบบนี้นะ
ดูแลลูกทั้งทำงานไปด้วยทั้งอบขนมอีก
เอาเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเองได้ขนาดนี้

แล้วก็ชอบไลฟ์สไตล์ของคุณตุ๊กด้วยจะเป็นคนเก๋ชิคนะคะ